เราเสนอข่าวสารให้คุณผู้ชมติดตามมาตลอดตั้งแต่เริ่มเปิดสถานี
ตอนนี้เราอยากจะบอกว่าเรามีละครน้ำดีนะคุณผู้ชม
เป็นละครสะท้อนสังคมที่กำลังจะออกอากาศวันจันทร์ที่สี่มีนาคมนี้แล้ว
นั่นก็คือเรื่องไผ่แดงนะคะ
เป็นละครที่มาจากบทประพันธ์ทรงคุณค่าของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมท
ไปดูกันนะคะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่บริษัททวินเฟรมจำกัดค่ะ
ได้ตั้งใจนะคะในการที่จะผลิตผลงานละครคุณภาพมาให้ได้ติดตามกัน
จะลงจอยไทยรัฐทีวีให้ได้ติดตามกันวันจันทร์ที่สี่มีนาคมนี้
ออกอากาศหลังรายการไทยรัฐนิวโชว์ช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะ
แล้วก็ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นละครทีวีอีกครั้งท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่ดูเด็ดเผ็ดร้อนของบ้านเรานะคะ
โดยละครไผ่แดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ลัทธิเก่าและใหม่จะเล่าถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความเชื่อ
ความศรัทธาของหมู่บ้านชนบทในประเทศไทย

ผ่านตัวละครสองตัวละครหลักนะคะ
นั่นก็คือสมพันธ์กลางกับนายแก่น
ความสนุกความเข้มข้นครั้งนี้จะน่าดูชมขนาดไหน
ไปฟังสัมภาษณ์จากผู้กำกับและทีมนักแสดงเลยค่ะ
มีความรู้สึกอิ่มใจ
เพราะว่าเราเหนื่อยกันมาแต่ว่าเหมือน คุ้มค่ากับการลงแรงชีวิตจิตใจของนักแสดงด้วยแล้วก็ทีมงาน

ก็เป็นเพื่อนรักกับแกว่งก่อนบวชจริงเป็นนักเลงมาด้วยกัน
พอบวชแล้วก็ด้วยความที่เป็นพระก็ต้องอยู่ต่างกัน
แต่สุดท้ายอย่างที่พี่ลงบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความเป็นเพื่อนก็ยังคือความเป็นเพื่อนอยู่ก็ยังรักกัน
แม้ว่าจะตีกันมาตลอดทั้งเรื่อง แต่ก็สุดท้ายความเป็นคนไทยด้วยกันก็ยังรักกันครับ
ท่ามกลางบรรยากาศบ้านเมืองแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งละครน้ำดีที่อยากให้ดูกันวัน
จันทร์ที่สี่มีนาคมนี้สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะหลังจบไทยรัฐนิวโชว์
ใช่อยากให้คุณผู้ชมดูนะเพราะว่าจริงแล้วไทยรัฐคุณผู้ชมบอกโอ้โหดูข่าวนี้เข้มข้นแล้ว
ดูรายการต่างสนุกสนานมีละครมาเป็นทางเลือกให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ต้องดูคือเปิดทิ้งไว้เลยแหละดูข่าวจบดูละครต่อเลย ใช่